โควิดก็ยังไม่หายไป เราก็ต้องทำยังไงอะล็อกดาวน์ตัวเองแล้วกัน อืม
ก็อยู่บ้านอยู่บ้านนานแล้วทำไมพี่แจ๊คมันเบื่อ
เหมือนพี่เท่อุเทนพรมมินเลยคุณผู้ชมค่ะ
วันดีคืนดีพี่เท่ขอสักหน่อยละกัน
ชวนลูกสาวคนโต สิบเอ็ด ขวบนี่น้องพริมค่ะมาไลฟ์สดแล้วกัน

เขาร้องสดเพราะมากนะฉันดูคลิปนี้อยู่
เออนะคะจะบอกเลยว่าร้องเพราะแบบนี้แหละ
ก็มีคนเนี่ยแชร์มากเลยนะในโลกโซเชียล

โอคอเออนั่นแหละหาซะหน่อยละกันนะคะ
พี่เท่ค่ะกำลังสารวนอยู่กับการเลี้ยงลูกทั้งสองคนเลย
โดยเฉพาะเจ้าตัวแสบลูกชายคนเล็กวัยสามขวบนะคะซนจริงๆค่ะแต่พี่เท่ก็เอาอยู่นะแล้วก็เปิดใจว่าตอนนี้คิดถึงงานร้องเพลงมากเลย
งานสุดท้ายคือเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ต้องเปลี่ยนอาชีพจากศิลปินนะมาเป็นคนเลี้ยงลูก
ว่างนี่เป็นหมอนวดนวดให้ใคร
นวดให้เมีย เอานวดให้เมียด้วยตายแล้ว อะเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ

ให้แฟนได้พูดได้คุยได้ฟังเพลงกันซะหน่อย
ในช่วงของโควิดตัวเราเองอยู่บ้านเบื่อก็

ร้องเพลงเล่นเปียโนไอ้เรื่องนวดนี่มันก็เป็น
คือคือ ก็ไม่ได้นวดเป็นนะฮะไปกดกดให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแทบจะไม่เป็นนักร้องแล้วแทบจะเป็นหมอนวดแล้วป่ะคะตอน
ใช่ฮะ น้องฮิมเบื่อไหมคะอยู่บ้าน

มันมันยากเหรอคะเรียนออนไลน์ หนูพูดความจริง เพราะว่าบางทีเน็ตคุณครูก็กระตุกก็เลยไม่ค่อยเข้าใจ อะนะ น้องบอกว่า เน็ตครูกระตุกก็เลยไม่ค่อยเข้าใจ เออนะ แต่ว่า ไม่ใช่
อะไรพี่แจ๊คเนี่ยวีดีโอคอลโทรหานะคะแล้วน้องเนี่ยก็แบบว่ายกมือไห้สวัสดี

บอกว่าไม่ใช่ออนไลน์พี่สัมภาษณ์
อันนี้ก็มันเป็นปัญหาจริงนะเวลาอยู่บ้านหรือว่าเรียนออนไลน์เนาะ

ก็อาจจะเป็นนะจ๊ะขอให้เด็กๆผ่านไปได้ด้วยดีแล้วกันนะพี่แจ๊คเนาะ